อาจจะไปกาญจนบุรีต่อคุณผู้ชมฮะถ้าใครขับไปผ่านแถวนั้นเนี่ย
ต้องเหลียว ต้องเหลียวเลยพี่ก๊อฟพี่น้ำแข็งทำไม
ไม่เหลียวได้ไงมันแทงตาสักขนาดนี้ อะไรแทง

เหลียวมาเหลียวกลับไปมองถนนนู้น
ต้องมองถนนด้วยนะคุณผู้ชมอย่ามองแต่สองแท่งนี้ครับ
โอ้โหมีเล็กอันใหญ่อันฮะ
ปูดอย่างนั้น ตะปุ่มตะป่ำอย่างนั้นนะพี่ก๊อฟพี่น้ำแข็ง คืออะไรไม้บวม ทำไมมันไม่เรียบ
ไม้บัวไม้บัว เอออันใหญ่เนี่ยความยาวสามเมตรครับประหลัดขิกอันใหญ่นะน้ำหนักสามร้อยกิโลกรัม

มีการนำสีขาวเนี่ยมาเขียนเลขศูนย์เจ็ดเก้าเอาไว้ฮะที่อันใหญ่
ส่วนอันเล็กก็อยู่ใต้อันใหญ่ ตรงปลายก็แดงเหมือนกันครับ

แต่เลขที่เขียนไว้เนี่ยเป็นเลขสีแดงนะ
เลขเจ็ดสองครับคุณผู้ชมนี่นักข่าวของเราจะเอาไมค์ไปสัมภาษณ์

เออไม่รู้มีอะไรสิงสถิตอยู่หรือเปล่า
ชาวบ้านในพื้นที่อย่างลุงบัวอายุหกสิบปีเล่าให้ฟังว่าอ๋อ

ฝนไม่ตกเลยไม่มีน้ำทำไร่ทำนา
พืชผลการเกษตรก็เสียหายครับนี่ลุงบัว
ในอดีตเนี่ยชาวบ้านเคยขอฝนด้วยกัน
ใช้วิธีที่เราคุ้นเคยคือแห่นางแมว
แต่ทุกวันนี้เห็นลุงบัวบอกหมดยุคแล้วนะ
ดัดแปลงด้วยการสร้างประหลัดขีกขึ้น
ขอฟ้าขอฝนทำการเกษตรอันนี้ก็ความเชื่อของชาวบ้านนะคุณผู้ชม

อันเล็กเขาเรียกว่าอะไรอะ
เทพเจ้าเหรอ อาจจะไม่เห็นแล้วมั้ง เออ

ทีนี้ชาวบ้านก็เชื่อกันสิเฮ้ยได้ผล ส่วนตัวเลขบนประหลัดขิกเนี่ยอันนี้ไม่ได้ตั้ง

นะ ศูนย์เจ็ดเก้า อาจจะเป็นล็อตการผลิต เอออาจจะเป็นเลขล็อตการผลิตนะ เดี๋ยวนะไม่ได้สื่อจริงเหรออะไรนะศูนย์เจ็ดเก้า เจ็ดสอง อยากดูล็อตถัดไปอะ นะมีไซส์เล็กไซส์ไซส์เล็กนี่คือเขาจะเรียกว่าประหลัดขิก
แล้วใหญ่ต้องเรียกอำเภอขิกแล้วใหญ่กว่านั้นต้องเป็นนายกขิกด้วยไหมคุณผู้ชม